มาดูต่อกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างดีกว่า
หลายปีก่อนเนี่ยละครเรื่องนี้เป็นกระแสแรงเงาแห่งชาติ

ส่วนใหญ่ก็ไปในทางด้านลบหมดเลยนะครับ
บอกเลยว่าผู้กำกับเขาไม่ดูฉากบ้างเหรอ
เมื่อภาคที่แล้วมันไม่คอนตินิวนะฮะ
รวมไปถึงตัวละครอารมณ์สวิงเหลือเกิน
ตัดต่อออกมาดูก็ไม่รู้เรื่อง
รวมเลยคือผิดหวังไม่สนุกเท่าภาคแรกค่ะ
อุตส่าห์รอดูมาตั้งหลายปีนะคะ
งานนี้ค่ะพระเอกอย่างเคนภูมิ

เพราะไม่ใช่แค่เรื่องละครที่โดนวิพากษ์วิจารณ์นะ

แพงที่ว่านี่คือแบงค์พันธุ์
เทาเป็นยังไงไปฟังเคนภูมิค่ะ

ผมไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงว่า
แบบนี้คือโอ้ยลอยแต่งหน้าเต็มอะไรอย่างนี้
ในความที่เป็นผู้ชายที่ผมดูตัวเอง
ผมก็รู้สึกว่าก็แต่งหน้า
ในส่วนตัวตอนแรกที่ได้ดูก็รู้สึกครับ
ผมยอมรับว่าผมก็รู้สึกไม่ต่างจากคนดูเหมือนกัน
ว่าการตัดต่ออาจจะ แปลกนะหรือว่าอะไรอย่างนี้
แต่ก็อย่างที่บอกครับทีมงานของเราก็ยังต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อย
เพื่อที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดครับ
ผมคิดว่าพี่หน่องก็คงมีวิธีการแก้ไขการตัดต่อของพี่หน่องเอง
ซึ่งอันนี้ก็นอกเหนือจากเราแล้ว
เพราะว่าเราได้ทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ส่วนประเด็นที่ลือกันก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ว่าเคนเนี่ยเตรียมจะบินมาเป็นนักแสดงอิสระ
ก็เลยต้องกลับไปซบอกที่ช่องสามเหมือนเดิม
เจ้าตัวก็บอกจริงยังมีสัญญากันอยู่กับช่องเดิมนะ

แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าตอบรับละครเรื่องใหม่ไปแล้ว

ถ้ามันหมดสัญญาจริงค่อยมาถามเขาใหม่แล้วกัน
เขาจะไปเซ็นสัญญากับที่ไหนหรือว่าจะอยู่กับที่เดิมนะจ๊ะ
อืมนะคะเรื่องสัญญาหลายคนก็อยากรู้